นั่นก็คือเรื่องราวของการทำโดมิโนฟูกมนุษย์นั่นเองคุณผู้ชม
เป็นคลิปที่เผยแพร่ไปเมื่อวันที่เจ็ดเมษายน
แต่มีคนชมและให้ความสนใจมากมายทีเดียว
จำนวนกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนมาร่วมกันบันทึกสถิติโลก
ด้วยการผูกข้อมือของตัวเองติดกับฟูกที่นอน
แล้วก็วางเรียงกันแบบนี้ไปเรื่อยลักษณะเหมือนตั้งเรียงโดมิโน
แล้วจากนั้นก็เริ่มล้มไปทีละคนทีละคนคนข้างหน้าก็ทับคนข้างหลัง
ทับกันไปทับกันไปโอ้โหบางคนก็แทบจะโดนหน้าโดนศีรษะบางคนก็โดนปลายเท้า

แต่ว่าทุกคนใจสู้มุ่งมั่นอยากจะบันทึกสถิติโลกสวยงามทีเดียวนะคะ
ล้มลงไปเป็นทอดแบบนี้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย คนรวมเวลาทั้งหมดนะคะ
จากคนแรกถึงคนสุดท้าย สิบสาม นาที สามสิบแปด วินาที
สถิติโดมิโนฟูกมนุษย์ที่มากที่สุดในโลกได้สำเร็จ
เรียกว่าสถิตินี้นะคะเป็นสีสันในโลกออนไลน์มาก
เพราะตั้งแต่เผยแพร่คลิปไปเมื่อเจ็ดเมษายนตอนนี้มีคนชมแล้วเกือบ สองแสน คนนะ ไม่ธรรมดาโอ้ โห

มากด้วยแล้วก็มีใจด้วยเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะ ผมเห็นบางท่านนี่ฟูกโดนหน้าตึ้งเข้าไปเลยก็ล้มไปพร้อมกับฟูก
เล่นด้วยไหม เดี๋ยวฉันทำให้ก็ได้นะ อยากอยาก โอเค